ส่วนความคืบหน้าของคดีมือยิงที่คาวงหมูกระทะนี่

ใช่ค่ะวันนี้นะคะตำรวจนำตัวมือยิงค่ะ
นายสุรพลไปฝากขังต่อสารนะคะ
ซึ่งในช่วงที่เนี่ยค่ะช่วงที่จะเอาไปฝากขัง
ที่เขากอดอยู่เนี่ยคือภรรยาของเขานะ
ภรรยาที่ชื่อว่านางบุญตาการสมบัติ
เขาบอกว่าเขาก็เสียใจแหละ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะเพราะว่าไปกราดยิง
ญาติของภรรยาจนเสียชีวิตสอง
บาดเจ็บสาหัสสองเนี่ยนะคะแต่ว่า
นางบุญตาเนี่ยสภาพร่างกายถูกรุมทำร้ายมานะ
หน้าตาบวมปูดเลยกระดูกสันหลังแตก
ม้ามีเลือดออกด้วยแต่ก็มาได้นะมาหาสามีนะคะ

เพราะไปถูกญาติของภรรยาพี่ชายรุมสกรรมมา

ไทยยิ่งยงเข้ามาวุ่นวายชอบพูดกระแนะกระแหน่สามีตนเอง
ว่ามาเกาะเมียกินมันก็เลยเกิดเหตุการณ์กราดยิงกันแบบนี้
ส่วนนางสาวณัฐการไทยยิ่งยงซึ่งเป็นหลานของนางธนาทิพย์
พี่สะพ้ายของนางบุญตาที่มานั่งล้อมวงกินหมูกระทะด้วย
เมื่อคืนนี้นะคะเขาเล่าว่าตอนนั้นช่วงที่นั่งล้อมวงกินกันอยู่
มีแปดคนจู่มือยิงค่ะเดินถือปืนเข้ามา
พร้อมนางบุญตาเดินตามหลังมามือปืนเดินเข้ามาใกล้วงหมูกระทะเรื่อย
แล้วก็ตะโกนว่าตายตายตายตายตายแบบนี้หลายครั้ง
จากนั้นก็ยิงนายสัตวรรษก่อนเลย ซึ่งนี่ก็คือคำบอกเล่านะคะ
ของญาติภรรยาผู้ตายส่วนศพผู้เสียชีวิตคือ
นายดานัยการสมบัติและนายทศวรรษการสมบัติสองพ่อลูก
ญาติเตรียมรับมาประกอบพิธีทางศาสนานะคะที่อำเภอปากช่องค่ะ